ที่มันเกิดขึ้นกับลูกเขยแล้วก็แม่ชาวโคราชกันหน่อย
มีการฟ้องร้องลูกเขยบอกว่าเนี่ยนะแม่ยายกับญาติเนี่ยนะ
ยักยอกเงินรางวัลสิบสองล้านกับหัวที่ถูกรางวัลที่หนึ่งไปนะฮะ
ล่าสุดก็บอกว่าเดี๋ยวจะต่อสู้คดีกันต่อเพราะว่าแม่ของฝ่ายชายเขาบอกว่า
ลูกเขาไม่เคยโกหกแล้วก็ยืนยันว่าเป็นความจริงนะครับนางบัวตันล็อกกลางเป็นแม่ของชายวัยสิบหกปีที่อ้างว่าเขาถูก
ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมูลค่าสิบสองล้านและถูกแม่ยายคือแม่ของแฟนอายุสิบห้าปีเนี่ยนะฮะ
พร้อมกับญาติขโมยไปแล้วก็ไปขึ้นเงินรางวัลนางบัวตันร้องขอความเป็นธรรมอยากให้ตรวจสอบคลิปเสียงที่มีการพูดคุยต่อรองการทางโทรศัพท์ระหว่างสองครอบครัว
ซึ่งมีหลักฐานอยู่ที่ตำรวจภูธรหนองหง แต่ก็ยังต้องการให้มีการตรวจสอบ ดี เอ็น เอ แล้วก็ลายนิ้วมือแฝงบนลอตเตอรี่งวดนั้นว่าเป็นลายนิ้วมือของใครนะฮะ
เขาบอกว่ามีทั้งหมด แปดสิบ ชุด โดยหากไม่พบหลักฐานของลูกชาย เธอก็ยอมแพ้ พร้อมยอมรับ ไม่เคยเห็นลอตเตอรี่ที่ลูกชายอ้างว่าถูกหวย ลูกชายแต่เชื่อว่าลูกชายฉันเนี่ยไม่โกหก ลูกชายฉันเป็นคนดี ย้ำด้วยว่าจะต่อสู้จนถึงที่สุดนะครับ
แต่ทางนี้อยากขอว่า ขอคลิปเสียงโทรศัพท์ กับตรวจลายนิ้วมือได้ไหม ช่วยความเป็นธรรมฝ่ายนี้หน่อยไม่ใช่มองแต่ มองแต่ข้างเดียว
พี่ไม่ได้ใส่ความใครทั้งนั้นที่พี่พูดไปทั้งหมดคือเรื่องจริงทั้งนั้นที่เขามาบ้านพี่และก็สิ่งที่เขาทำกับพวกพี่ลูกชายเขายืนยันว่าเขาถือหวยลอตเตอรี่จริงๆแต่สำหรับพี่พี่ไม่เห็นหรอก
เพราะว่าลูกชายเขาโทรไปบอกที่อยู่ทำงานอยู่สระแก้ว เขาโทรไปบอกว่าเขาถือหวยลอตเตอรี่สิบสองล้าน แล้วทีนี้ แม่ถามเขาว่าลอตเตอรี่อยู่ไหนเขาว่าเอาไปให้แม่ยายเขาแล้ว
ทีนี้เยาวชนชายคนนี้ที่อ้างว่าถูกรางวัลที่หนึ่งออกมาเปิดเผยครั้งแรก
ยืนยันเขาซื้อมาจริงซื้อจากที่บริเวณหน้าธนาคารไทยพาณิชย์และถูกรางวัล
จากนั้นก็นำลอตเตอรี่ไปให้กับแม่ยายก็คือนางมานิดเต็มปักศรีอายุสี่สิบสี่ปี
ก็ด้วยความไว้ใจก็เป็นแม่ของแฟนก็เลยไปให้เขาไว้แต่ว่ากลับถูกยักยอกไป
ลูกสาวคนโตแล้วก็นางชวีวันลูกจันทร์

งวดหนึ่งเมษายนปีหกหนึ่ง สองใบ
เป็นเงินสิบสองล้านแล้วก็เอาไปขึ้นรางวัล
ต่อมาสารชั้นต้นยกฟ้องในชั้นไต่สวนมูลฟ้อง
และล่าสุดสิบเจ็ดกันยายนที่ผ่านมา
คือยกฟ้องนางมานิดกับลูกสาวแล้วก็หลานสาว

โดยสารให้เหตุผลว่าเอกสารจากกองสลากที่โจทย์โต้แย้งมาในชั้นอุทธรณ์
เป็นเอกสารที่กองสลากรับรองอย่างถูกต้องแล้ว

อาจจะนำสลากไปขึ้นเงินก็ไม่ได้ปรากฏชื่อจำเลยสารก็เลยคำสั่งยกฟ้อง
แต่ว่าครอบครัวของฝ่ายเด็กชายจะสู้ดีกากันต่อไป นะครับ ค่ะ